คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มีสามีภรรยาคู่หนึ่งไปทำงานต่างจังหวัดทั้งคู่

เอาไว้ดูในบ้านความเคลื่อนไหวต่าง
เขาตรวจสอบกล้องเอ๊ะทำไมกล้องมันมัว

มันมัวแจ้งกู้ภัยกู้ภัย
ตำรวจกู้ภัยดับเพลิงก็ไปถึงที่บ้าน

สุดท้ายโอละพ่อกล้องมันมัว

ฝนตกแล้วละอองฝนมันไปเกาะอยู่ที่กล้อง

เลยเฮ้ยมันเป็นไฟพอไปถึงอ๋อกล้องมัว

เป็นกล้องนะเป็นกล้องวงจรปิดที่
สองสามีภรรยาเขาดูผ่านโทรศัพท์มือถือ
นะฮะนี่คือนางทัศนีแสนคำ

วิทยาอำเภอหนองกรุงศรีที่กรสิน

ไม่ส่งไม่สอนมาแล้วแจ้งดับเพลิงกลับบ้านด่วน
เห็นภาพไฟไหม้บ้านแน่นอนนะฮะอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลหนองกรุงศรี
นะครับในเวลาเดียวกันก็คือสามีเป็นตำรวจพันธุ์ตำรวจโทสมภารแสนคำ
เป็นรองภูมิกับปราบรามสพภูพาลสกลนคร
นั่งทำงานอยู่เปิดกล้องวงจรปิดในโทรศัพท์ดูเหมือนกัน
ตายแล้วว่าไฟไหม้บ้าน นั่งไปติดเก้าอี้เลยทีนี้
ผัวเมียโทรหากันเฮ้ยนี่ไฟไหม้บ้าน
รีบแจ้งตำรวจรีบแจ้งดับเพลิงไป

เออมันก็ไม่มี ดับอะไรดีทีนี้

มีไอน้ำไปจับอยู่ที่เลนส์ของกล้อง
แล้วสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นแบบมัวขุ่นอะไรไป

รถดับเพลิงมาแบบว้าวเสียงดังสุดท้าย

ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ